พูดถึงเรื่องของเหตุการณ์คู่อริไปบุกทำร้ายคู่อริ

ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นสักสองสามกรณีแล้วแหละ
แต่มันยังไม่หมดไปนะล่าสุดมันก็ยังเกิดขึ้นอีก
แต่เราเป็นห่วงคนไข้คนอื่นที่ไปรักษาอยู่ตอนนั้น

ล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
มีวัยรุ่นบุกไปทำร้ายคู่อริอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉิน
แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่หน้าห้องฉุกเฉิน
ไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ
กรณีที่ผ่านมานะคะในหลายจังหวัดก่อนหน้านี้
มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดก็ติดตามตัวง่ายหน่อย
แต่ครั้งนี้มันไม่มีภาพสิคะ
ตำรวจสภเมืองเชียงใหม่และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่ะ
ในช่วงของการเกิดเหตุก็เข้าไประงับเหตุวัยรุ่นบุก
กลุ่มนี้เขาจะไปทำร้ายร่างกายวัยรุ่นคู่อริซึ่งมีเรื่องชกต่อยกันมา
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บเข้ารักษาตัวอยู่
โดยที่เกิดเหตุพบวัยรุ่นสองกลุ่มประมาณยี่สิบคน
อยู่ที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลเลยแล้วก็มีท่าทีว่าจะก่อเหตุวิวาส
จึงขอกำลังสนับสนุนนะคะตำรวจสายตรวจสภ.ภูพิงราชนิเวศ
เข้ามาช่วยป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
แต่ทีนี้ไม่นานวัยรุ่นแยกย้ายกันกลับ
จากการสอบหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่มีอยู่ประมาณสิบคน
ทราบว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาพากันไปเที่ยวผับแห่งหนึ่ง
จากนั้นพอผับเลิกก็ไปต่อ
อยู่ร้านเหล้าตรงฝั่งตรงข้ามนั่นแหละ
แต่ทีนี้ไปมีเรื่องกับวัยรุ่นโต๊ะข้างตะลุมบอลกันเลยที่หน้าร้านเหล้า
วัยรุ่นหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บ
เพื่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ทีนี้คู่อริกลับขี่รถจักรยานยนต์
ไล่ตามมาตามมาจนถึงหน้าห้องฉุกเฉิน
แล้วก็มาก่อเหตุตะลุมบอลอีกครั้ง
โดยหนึ่งในผู้ก่อเหตุอ้างว่าเป็นลูกชายของนายตำรวจ
สังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคที่ห้าอีกด้วย
ต่อมาพันธ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์รอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

คนที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนเป็นผู้ชายอายุยี่สิบเอ็ดปี
ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บก็คือเบ้าตาด้านซ้ายมีบาดแผลเกิดขึ้นนะคะ
รวมทั้งตามร่างกายก็มีรอยฟกช้ำ
แพทย์เย็บที่แผลที่บริเวณตาสิบเอ็ดเข็ม
เบื้องต้นผู้บาดเจ็บยืนยันว่าจำหน้าคนที่ก่อเหตุไม่ได้
เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยรู้จักกันและช่วงนั้นก็ชุนละมุนมากด้วยนะคะ
ฟังเสียงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขาหน่อยค่ะ
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนใช่ไหมครับ ไม่ผมยังไม่รู้จักเขาเลย แล้วเหตุมันมายังไงมันมันอยู่ๆเขามาต่อยเรา ครับ คืออยู่ๆกูเข้ามาตีเราเลย ผมเดินไปคุยกับมันจู่ๆขับรถออกไปถอยรถแล้วก็ออกมาตี ผมก็ไม่รู้ว่าเขามาตีเรื่องอะไร ผมมีคนเดียวผมอยู่กับน้องสอง ตอนนั้นเราอยู่กันกี่คนออกมาเนี่ย
ขณะที่พันตำรวจโทพรพิชิตรุ่งเรืองรองผู้กำกับสภ.เมืองเชียงใหม่นะคะ

ก็คือมีสพภูพิงราชนิเวศ

ตรงนั้นมันเป็นจุดที่ตั้งของสถานบันเทิง
ส่วนอีกหนึ่งท้องที่คือสพเมืองเชียงใหม่
อันนี้คือจุดที่คู่อริตามมาตบหน้ากลุ่มผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่หน้าห้องฉุกเฉิน
ก็คือเป็นพื้นที่ของโรงพยาบาล
เบื้องต้นได้ให้ตำรวจ
จัดตำรวจเวรยามขึ้นมา
เฝ้ารักษาความปลอดภัยที่หน้าห้องของผู้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะตอนนี้เขายังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่นะคะ

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผบตร.
สั่งการให้พนักงานสอบสวนทั้งสองโรงพักทั้งสองพื้นที่
รายงานความคืบหน้าให้เป็นระยะด้วย
โดยเฉพาะกรณีที่กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแอบอ้าง
ว่าเป็นลูกชายของนายตำรวจในกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคที่ห้า
พบตรจี้เองเลยคดีนี้
แม้ว่าจะเป็นคดีดูเหมือนว่าเป็นคดีทะเลาะวิวาส
คนในท้องที่เป็นคดีเล็กแต่พบตรบอกอย่าปล่อยไว้